พูดเรื่องผอมดิฉันก็นึกได้อีกคนนึงนะคะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้หลายคนเป็นห่วงว่าเอ๊ะเป็นโรคอนารักเซียเป็นโรคคลั่งผอม

แล้วก็ไปเจอหวานใจเขามานะคะคุณต้นอาจ
แล้วก็เลยไปถามพี่ต้นหน่อยว่าตกลงแล้วแต้วเนี่ยเป็นยังไงนะคะ
ใช่ไหมเธอก็มักจะซ้อมเต้นอะไรมากมายก็เลย
พอยิ่งออกกำลังกายพอยิ่งซ้อมเต้นเนี่ย
แฟนเขาจะว่ายังไงไปฟังกันเลยค่ะ ผอมไป
ผอมไปครับคือจริงต้องอยากให้ดูแบบเหมือน
เขาไม่ได้เครียดนะแต่ว่าพอมีคนที่คอมเมนต์เยอะเหมือนเขาก็รู้ตัวเองนะ
เขาก็พยายามจะทานข้าวให้เยอะขึ้นอะไรอย่างนี้

เขาก็ถ้ามีคนคอมเมนต์เยอะๆแบบนี้เขาก็น่าจะไม่ happy นะตัวสุขภาพแข็งแรงปกติดีครับถ้ามีเวลาก็จะพยายาม
เชอร์ลี่อยากได้กี่บาทเดี๋ยวรอโหยออกนะ